คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยคือพูดถึงคลิปคนคุ้มคลั่งเนี่ยปกติเราก็จะเห็นคนคุ้มคลั่งเขาไปไล่ทำร้ายชาวบ้านบ้าง
เหตุการณ์ต่างก็แตกต่างกันออกไปตามที่เราเคยเจอคลิปกันมาเนี่ยนะคะแต่จะบอกว่าคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยแตกต่าง
แตกต่างแบบไหนอะดูพร้อมกันเลยค่ะ กำลังทะเลาะกับกำแพง เออดิฉันกำลังดูว่าเขาเขาลำมวยหรือว่าเขาอะไร
เขาทะเลาะกับกำแพงเหรอคะ ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเนี่ยกำลังเตะกำแพงอยู่นะคะ
เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งคนเดิมเป็นผู้ชายคนเดิมเลยเขานั่งขัดสมาธิอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็ยกมือสวดคาถา แล้วก็เอาปืนของเล่นเนี่ยมายิงขึ้นฟ้า เออ
ดูเหตุการณ์นี้อีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วกัน
ยะ มหายัต เหนือสั่งฟ้า ขอย้ายตก
ไฟฟ้าธรรมชาติ
ปืนด้วย
ยิงรัวเลย

เอาล่ะมาถึงตอนนี้หลายคนคงเกิดคำถาม

ยิงปืนก็มีเหมือนกันแล้วทำไมคนถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายไปหัวเราะไป

คือมันก็ตลกแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดอาการที่มันผิดแปลกไปจากนี้
แล้วมันอันตรายกว่านี้อันนี้ก็น่ากลัวนะ
ใช่แต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ผู้ชายคนนี้เขามีที่มาที่ไปอย่างไร
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดโต้รุ่งสตูนนะคะ
อยู่ในตำบลพิมารอำเภอเมืองสตูนค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปกับคุณเฟิร์น
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปก็เลยทราบรายละเอียดว่าชายที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ชื่อว่าบังซานบางซานอายุประมาณยี่สิบปีค่ะ
บางซานเป็นคนปกติพูดจารู้เรื่อง
แต่ว่าเขาชอบดูละครแอคชั่นจำพวกเรื่องเสือสั่งฟ้า

ทีนี้ไปพอดูไปแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาอิน

หลังจากนั้นก็จะมาแสดงลักษณะท่าทางตามละครอย่างในคลิปนี่แหละค่ะ
นอกจากนี้คุณเฟิร์นก็ยังเล่าอีกนะคะ
บางครั้งเนี่ยหากบังซานไปดูพวกคอนเสิร์ตเนี่ยนะ
นะคะ อ่าส่วนที่ตัดสินใจถ่ายคลิปเนี่ย อ่า
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะคะเขาอยู่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วเขาเพิ่งกลับมาบ้านที่จังหวัดสตูน
ก็เห็นครั้งแรกก็เลยแปลกใจกับลักษณะท่าทางของบังซาน
แต่พอไปถามแม่แม่ก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติ
ยืนยันว่าบางซานไม่เคยไปทำร้ายใครนะคะ
ยังเป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้า
จนเป็นที่รักของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเป็นอย่างมากอีกด้วยนะคะ อะ

ค่ะก็ไม่ทำร้ายใครอันนี้ก็แล้วไปนะคะ